ส่วนเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ทนแล้วเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าภรรยาเนี่ยไปเป็นชู้คนที่เป็นชู้เนี่ยก็ไปเป็นชู้กับพระพระค่ะ
เตยนะคะที่นครนายกทวงคืนภรรยาจากพระพีซึ่งเป็นพระลูกวัดแห่งนี้ค่ะ
นายเอร้องเรียนบอกพระรูปนี้มีพฤติกรรมแอบเป็นชู้กับแฟนของตัวเอง
แล้วก็ทำพิธีคุณสัยน้ำมันพรายด้วยก็ขออนุญาตเจ้าอาวาสแล้วก็ญาติของพระแล้วนะคะ
เปิดเข้าไปไม่เจอค่ะแต่ว่าสิ่งที่เจอก็คือขวดโหลน้ำมันพราย
เครื่องลางของขลังจำนวนมากแต่แต่มีหลักฐานเป็นภาพถ่ายของแฟนของนายเอนี่แหละ
ถ่ายคู่กับพระพีมีการเขียนยัน
เอาไว้ด้านหลังรูปทั้งสองใบ อ๋อนะคะไม่รู้เขียนไว้เพื่ออะไร
นะคะเป็นการศักยันต์นะคะแล้วก็นอกกุฏิก็เต็มไปด้วยขวดเหล้ามากมายเลย
นะคะนายเอเล่าบอกว่าคบกันมาห้าปีแล้วค่ะ
แฟนคนนี้กลางปีที่แล้วมีตนเองไปนอกใจแฟน
แฟนก็เลยติดต่อกับพระนี่แหละเพื่อทำคุณสัยน้ำมันพรายจะให้กลับมารัก
ปรากฏว่าทำไปทำมาเอาไปรักกันกับพระซะเองนะคะ
ตัวเองจับได้แฟนก็บอกว่าจะเลิกยุ่งแต่ว่าพระไม่หยุดนะคะ
พยายามจะเอาเงินให้กับครอบครัวของแฟนก็อยากให้มาเอาพระรูปนี้ออกจากศาสนาค่ะ
มาทำน้ำมนต์ทำอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ก็มีการติดต่อข่มขู่ตลอดไอ้เนี่ย ข่มขู่ยังไงครับ
ก็มีถึงว่าจะเอาปืนมายิงปู่จะแต่งเป็นพระเข้าสำนักงาน
แล้วสงสัยผู้หญิงก็คงกลัวตั้งแต่ตอนนั้น ใช่ ก็เลย
แล้วก็อีกอย่างมันก็เอาเงินอะไรไปให้ทางบ้านผู้หญิงด้วย
เหมือนไปใช้หนี้อะไรให้เยอะแยะเลย
เงินจากการที่มันทำชั่วอย่างนี้แหละ

ขับรถไป ตอนนั้นผมก็คุยกับผู้หญิง
ตอนแรกผมไม่เอกใจแต่ก็ไปเจอรูป

ไม่ต้องยุ่งกับมันให้โทรไปคุยกับมัน

มันก็พยายามว่าอ้าวทำไมทำไมไม่เป็น

ผมก็บอกมึงเป็นพระแล้วมึงมาทำแบบนี้ได้ยังไง
มึงมายุ่งกับผู้หญิงอย่างนี้ได้ยังไง

ก็สับขาหลอกทางหมอปลาด้วยนะคะ

ก็โทรคุยกับฝ่ายหญิงนะ
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าพระยังอยู่วัดไปเลย

คือตอนนั้นเขาก็คงอยู่ด้วยกันนะคะ
หมอปลาเองวันนี้ไปพบกับเจ้าอาวาสวัดหนองเตยค่ะ
ก็เล่าพฤติกรรมของพระพีให้ฟัง

ไปหานางสาวพลอยนานหลายวันเลย

แล้วทำพิธีทางศัยศาสตร์น้ำมันพรายด้วย
มีหลักฐานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายแชทไลน์

พีเองก็มีพฤติกรรมชอบข่มขู่

เรื่องพฤติกรรมชู้สาวกับศรีกาเนี่ยไม่ทราบ
แต่เรื่องจับศึกเนี่ยก็ต้องสอบสวนกันต่อ

ให้สอบสวนตามขั้นตอนค่ะ
ก็ไม่แจ้ง ไปไหนก็ไม่บอก ไม่รู้ อันนี้ก็ไปโดยพลการ แล้ววันนี้ทราบไหมว่าเขาอยู่วัดไหม ไม่รู้ด้วย มีเบอร์ติดต่อไหมครับ ติดต่อ ไม่มี เมื่อกี้เราให้นักข่าวโทรไปเขาไม่รับ ลองโทรก็ได้ แสดงว่า
เขาได้มากิจนิมนต์ในวัดได้ไหม อ๋อตัดจากออกระบบไปแล้วเขาไม่มี ตอนนี้อาตมาตัด
กิจนิมนต์ในนี้ ก็นอกรีตชัดๆอยู่แล้ว เขาไม่ควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม